คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบห้านะคะ
เขาขับรถกระบะไปรับแฟนสาวที่บ้าน

เห็นพี่สาวของแฟนอะอ่าทะเลาะอยู่กับแฟนเก่าครับ
แฟนเก่าหันมาเห็นผู้ชายคนนี้
นึกว่าเป็นแฟนใหม่ของเนี่ยพี่สาวแฟนอะ

นึกว่าเป็นผู้ชายมาหาถึงบ้านเลยแฟนใหม่ใช่ไหม

ยังดีนะไม่โดนตัวแต่ดูรถสิคะ โอ้โห
สภาพรถกระบะของผู้เสียหาย
ผู้เสียหายคือว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์นินนลอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
นี่ค่ะฝากระโปรงรถไฟหน้ารถล้อด้านขวา
ถูกยิงนะคะเพราะเข้าใจผิดกัน
หาว่าเอ๊ะเป็นแฟนใหม่ของผู้หญิงคนที่เขาทะเลาะกับแฟนเก่าอยู่

ว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน
คนก่อเหตุคือนายบุญหลายจุนหัวโทนอายุยี่สิบเจ็ดปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นสามีเก่าของพี่สาวแฟนสาวของว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์นี่ค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จยิงไปเป็นสิบสิบนัดเนี่ยก็หนีไปนะคะ

ก่อนเกิดเหตุว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์
ไปรับแฟนที่บ้านค่ะแฟนชื่อว่านางสาวสุธิดา
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
พอไปถึงหน้าบ้านเจอนายบุญหลายผู้ก่อเหตุ
ยืนทะเลาะอยู่กับพี่สาวของนางสาวสุธิดา
ซึ่งคู่นี้จริงเขาก็เลิกรากันไปนานแล้ว
แต่เนี่ยมายืนทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน
ว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์ลงจากรถปุ๊บ
นายบุญหลายไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ
เดินตรงเข้าหาแล้วควักปืนออกมายิงใส่เลย

หลักคือตั้งใจยิงใส่รถไปเป็นสิบสิบนัดนะคะ
ก็เลยโชคดีไม่โดนตัวว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์
กระสุนเนี่ยโดนที่ฝากระโปรงหน้ารถ
ไฟหน้าไฟท้ายล้อรถด้านขวายางแตกเลยอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็หันปลายกระบอกปืน
เหมือนกับจะยิงไปที่ว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์ด้วยนะ
นางสาวสุธิดาแฟนสาววิ่งออกมาจากบ้าน

แล้วก็บอกบุญหลายว่าแฟนหนูเอง
ไม่ใช่แฟนใหม่ของพี่สาว

ขับหลบหนีไป เคราะห์ดีนะคะเหตุการณ์เนี้ย
ไม่มีคนเจ็บอะค่ะ ปืนไม่ทราบยี่ห้ออะไรนะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับจะยิง
ไม่ยั้งเลยครับ รู้จักคนยิงผมไม่รู้จักเขาเลยว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง เขาพูดแค่ว่าจะเอาอะไรกับกู ครับจะเอาอะไรกับกูแค่นี้ครับ สา แล้วรู้จักคนยิงไหม แล้วเขาได้พูดอะไรไหมครับ แค่นี้
เหตุมาจากผมว่าอาจจะเป็น น่าจะเข้าใจผิดหรืออะไรสักอย่างแต่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเรื่องอะไร
แต่เขาเหมือนจงใจที่จะยิงยิงโดยเฉพาะครับ
นางสาวสุธิดาแฟนสาวของผู้เสียหายบอกว่า
ตอนวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายบุญหลายสามีเก่าของพี่สาวเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องลูกนะคะ

คือแฟนใหม่ของพี่สาวก็เลยก่อเหตุนี้
ค่ะเขาเลิกกัน แล้ว ประมาณ หนูเห็นเขาเดินเข้าไปในบ้าน บ้านบ้านแฟนนะคะบ้านพี่สาวหนู ค่ะเขาเดิน อืมแล้วยังไงต่อ บ้านเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เข้าไปในบ้าน เขา เขาน่าจะ

หนูไม่อยากหนูไม่อยากอยู่แล้วค่ะ
หนูอยากกลับบ้านแล้วหนูเห็นสถานการณ์
ค่ะ แล้วพอประมาณ
อะไรกันหนูก็ไม่รู้หนูรู้แค่ว่าเขาแย่งลูกกันแล้วหนูก็เลยเดินออกมารอ
ที่หน้าบ้าน แต่ปัญหาก็คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายบุญหลายผู้ก่อเหตุโพสต์ข้อความ
ด่าพี่สาวของนางสาวสุธิดาแล้วส่งข้อความท้าทายในลักษณะที่ว่า
ตำรวจไม่กล้ามาจับหรอกนี่ค่ะคนในครอบครัวเขาก็เลยกังวลนะคะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวว่าจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
ทางผู้เสียหายว่าที่ร้อยตรีพงพัฒน์ก็แจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองบุรีรำ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวนายบุญหลายผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำและดำเนินคดีนะคะ